คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่สมุยกันหน่อย
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายธุรกิจได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แล้วนี่ค่ะธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
เจ้าของธุรกิจรถเช่าที่เกาะสมุยเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ
ล่าสุดเนี่ยคือเขาโพสต์มาเลยมีรถตู้อยู่เก้าคัน
เก้าคันนี้ผมให้ฟรีไม่ต้องผ่อนดาวน์นี่เป็นกุญแจรถทั้งเก้าคันนะคะ
แต่มัน มีเงื่อนไขนะ ไม่ต้องดาวเอาไปผ่อนต่อ
เออก็คือต้องเอาไปผ่อนต่อแล้วก็ทำเรื่องกับลิสซิ่งให้เรียบร้อย
เขาบอกว่าเขารับภาระไม่ไหวแล้วเดือนเดือนหนึ่งเขาผ่อนแบบเป็นล้านอะ
แล้วคุณคิดดูสิมันตั้งกี่เดือนมาแล้วคือจะจมต่อไปกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ในโพสต์นี้ยาวเลยดิฉันอ่านให้ฟังค่ะ
ซึ่งในเฟซบุ๊คชื่อว่าเกียรติศักดิ์รักดีเนี่ยเขาประกาศโพสต์
เขียนเอาไว้เลยนะบอกว่าใครที่ต้องการรถตู้เนี่ย
มาเอาเลยครับผมให้ฟรีไม่ต้องดาวน์ เอาไปผ่อนเลยครับ ครับ
แต่มีข้อแม้นะต้องเปลี่ยนสัญญาทุกคัน
รถของเขาเนี่ยเป็นรถปีสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า
มีเก้าคันแต่ละคันก็ผ่อนอยู่ประมาณสองหมื่นสี่พันบาท
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นเกียร์ออโต้ทุกคัน
รถมีหนึ่งปีถึงสามปีย่างเข้าปีที่สี่
ทีนี้หลายคนอ่านมาถึงตรงนี้ก็อยากรู้เหตุผลทำไมอะ
ทำไมถึงให้ฟรี แต่ว่าผมอ่านแค่พาดหัวของเขาเนี่ย
ผมว่าอยากได้รถเขาเลย นะฮะ ใช่ แต่นี่ไงเขาบอกว่า
ฝากทุกคนที่เห็นแค่พาดหัวเนี่ยอ่านต่อให้จบด้วยนะ
เช้ามืดทั้งดึกดื่นเขาบอกเขารับโทรศัพท์ไม่ไหวแล้ว
อธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะเหตุผลที่ให้ฟรีเนี่ย
เพราะไม่อยากจมลงไปกว่านี้ สมมุติผมผ่อนอยู่ เก้า คันเดือนละ สองแสน ผ่อนไป สี่ถึงห้า เดือนนี่ประมาณล้านกว่า
ถ้าไม่มีกินแล้วรถเนี่ยเขาก็บอกด้วยว่า
แล้วรถเนี่ยเขาก็บอกด้วยว่าลืมบอกไปรถอยู่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีครับ
รายละเอียดของรถผ่อนหกปีผ่อนมาสิบเดือนก็มี
หนึ่งถึงสาม ปีก็มีแล้วรถเนี่ยมันเป็นรถเดิมเลย
บางคันเปลี่ยนเบาะทำพื้นแค่นั้นส่วนคำนวณก็คำนวณเองได้เลยครับ
นี่ค่ะเขาเขียนแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปหาเจ้าของโพสต์เลยค่ะคือนายเกียรติศักดิ์รักดีอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวอำเภอพนมที่สุราชก็เล่าให้ฟังนะว่าตัวของคุณเกียรติศักดิ์เนี่ย
ทำธุรกิจรถเช่าที่เกาะสมุยประมาณสิบปีตอนแรกเนี่ย
ก็เริ่มจากรถหนึ่งคันคอยรับลูกค้าประจำจากโรงแรม
จากออฟฟิศทัวร์ในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุยเก็บเล็กผสมน้อยมา
ทีนี้ธุรกิจก็เติบโตขึ้นจากหนึ่งคันเป็นสิบเอ็ดคัน
มีรายได้เหลือเฉลี่ยเนี่ยนะคะเดือนนึงนี่สี่แสนบาทต่อเดือนเลยนะคะ
การท่องเที่ยวซบเศร้าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ชาวไทยชาวต่างชาติส่วนตัวคุณเกียรติศักดิ์เองเนี่ย
ก็ต้องแบกรับค่างวดอย่างที่บอกค่ะ

เวลาที่ต้องผ่อนส่งประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนี้มันก็หมดไปเป็นล้าน
เขาก็เลยตัดสินใจโพสต์ประกาศขายคือให้เลย
ไม่ต้องดาวน์ไม่เสียดายตังค์ที่เขาผ่อนไปแล้วด้วย
ทีนี้นักข่าวเราก็ถามไงว่าเอ๊ะคุณเกียรติศักดิ์สมมุตินะ
ถ้าเกิดไม่มีคนสนใจทำยังไง
คุณเกียรติศักดิ์บอกว่าก็จำเป็นต้องคืนบริษัท
แล้วหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดการท่องเที่ยวยังไม่ฟื้น
ก็จะเอาเงินที่ไม่ต้องไปส่งค่างวดรถ
เอาไปลงทุนอย่างอื่นไปทำการเกษตรแทน
หรือว่าจะทำถ้าเกิดธุรกิจที่เกาะสมุยมันฟื้นตัวเร็ว
เขาอาจจะไปดาวน์รถตู้มาทำธุรกิจรถเช่าเหมือนเดิมก็ได้
แต่ต้องจับตามองให้ดีนะเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการ

นายพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่า
ประเทศไทยกำลังจะสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยว
ให้เข้ามาเที่ยวได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
เร็วกว่ากำหนดที่คาดการณ์ไว้
การไว้แต่เดิมคือเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะครับ
เขาบอกว่ารองนายกรัฐมนตรีนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ให้สัญญา

เตรียมความพร้อมในการเปิดรับนักท่องเที่ยวได้
โดยเตรียมความพร้อมจังหวัดนำร่องคุณ

ที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้
อกจากนี้ยังมีอีกห้าจุดหมาย
จากเกาะภูเก็ตแล้วยังมีเกาะพีพีจังหวัดกระบี
เกาะพงันและเกาะเต่าสุราธานีและเกาะสมุย

เพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวได้กลับเข้ามาเที่ยวแล้ว
จะมีห้าจุดหมายนำร่องก่อนเกาะต่างรวมถึงเกาะสมุยด้วย
เผื่อพี่เขาจะได้ยังคงเก็บรถไว้
เอามาประกอบธุรกิจกันต่อนะฮะ
นี่ก็แจ้งคุณผู้ชมให้ทราบถึงความคืบหน้าไปในตัวด้วยนะครับ